มาที่ข่าวนี้ดีกว่าหายใจหายคอกันนิดนึงนะคะ
สาวแต่งตัวดาลงดาราแต่งตัวสวยกันอยู่แล้วแหละ

บางคนไม่สั้นก็เหอะพี่มิ้วต่อให้เรานั่งระวังเนี่ยมันก็จะอันตรายนิดนึง

ไม่เคยรู้เลยนะครับคุณผู้ชมว่าเดี๋ยวนี้มีแบบการแอบถ่ายแบบ
ส่องเข้าไปถ่ายในกระโปรง ไอ้ส่องแบบนี้เรายังพอเห็นไง

แต่มานวัตกรรมใหม่คุณผู้ชมใช้ส่องในถุงกระดาษ

สาวที่เพิ่งโดนมาหมาดเลยเป้ยปานวาดค่ะ

มีลูกมีผัวแล้วนะคะ น้องยังถ่ายใต้กระโปรงพี่อยู่

สักคนเถอะค่ะ พี่จะโตแล้ว
ถึงสะดือพี่แล้วนะคะลูก ใครไม่ทันมีลูกมีผัวแล้วนะ นี่คือไลฟ์
ฟังคลิปแบบนี้แล้วหัวเราะหัวเราะนะแต่อารมณ์ตอนนั้นนางเดือดอยู่นะคะ
คุณผู้ชมต้องบอกเลยว่าเป็นเหตุการณ์ที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นในงานอีเวนต์
สำหรับเด็กงานนี้เขาเป็นงานของเล่นของอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็มีคุณแม่ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นมีคุณแม่ป้ายแดงกระแตสุภักษรนะคะ
แล้วก็เนี่ยคุณเป้ยปานวาดเมย์ก็มาเหมือนกันเมพิชชนาธิ์อะไรอย่างนี้นะคะ
ก็บอกว่าไม่น่าจะเชื่อว่าจะเกิดขึ้นแบบนี้นะคะ
ดาราสาวที่ไปร่วมงานอย่างคุณเป้ยปานวาดและแป้งออนจีราค่ะ
ถูกผู้ที่แฝงตัวเข้ามาภายในงานแอบถ่ายใต้กระโปรงค่ะ
ซึ่งเรื่องราวดังกล่าวเนี่ย ถูกเปิดเผยขึ้นโดยนางร้ายสุดเซ็กซี่คุณเมพิชชนาธิ์ค่ะ
อัดคลิปสาวเป้ยโพสต์ขึ้นไอจีของเธอพร้อมกับข้อความว่า
ประกาศรายชื่อต่อไปนี้วงเล็บนะคะมาจากที่งานที่งานของตุ๊กตาไอติมหวานเย็นนี่แหละ
ก็โดนแอบถ่ายใต้กระโปรงค่ะให้ไปพร้อมกันที่สอนอ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจจับคนร้ายได้แล้วแล้วก็แท็กหาสองสาวก็คือคุณเป้ยกับคุณแป้ง
นี่คุณผู้ชมสังเกตเห็นไหมเป็นถุงกระดาษธรรมดาธรรมดา
แต่มันเจาะรูอยู่ตรงใต้ถุงนั่นไงแล้วมันซ่อนกล้องไว้ในนั้น
หลังจากนั้นไม่นานนะคะหลังจากที่คุณเมย์ได้โพสต์ไปเนี่ยไม่กี่ชั่วโมง
คุณเมย์ก็มีการโพสต์รูปถุงกระดาษเอาไว้ที่อย่างได้เห็นกันแล้วก็มีข้อความเตือนภัยกับสาว
เนื่องมาว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในงานอีเวนต์เนี่ย
ระบุว่าตำรวจจับคนร้ายได้พร้อมกับของกลาง
มีอะไรบ้างของกลางมีโทรศัพท์สามเครื่อง
ในสามเครื่องนะคุณผู้ชมมีคลิปถ่ายชั้นในสาวจำนวนสิบแปดคลิป
ซึ่งคนร้ายจะใช้วิธีนำถุงกระดาษเจาะรู
เจาะรูไม่พอต่อสายและกล้องโทรศัพท์
เดินไปตามที่สาวใส่กระโปรงสั้น
บันไดเลื่อนแล้วเอาถุงไปส่องใต้กระโปรงนั่นเอง
อันนี้สาวเมย์บอกว่าถือว่าเป็นคำเตือนให้สาวๆได้ระมัดระวังกันก่อนนั่นเองนะคะ
แต่ว่าสาวสมัยนี้ดิฉันก็บอกเลยนะคะ
ถ้าเกิดว่าคนที่คิดไม่ดีที่คิดจะถ่าย
ถ่ายใต้กระโปรงบางทีอาจจะไม่ได้เจอสิ่งที่คุณอยากจะดูก็ได้นะคะ
ทำไมจะเจออะไร ไม่รู้เจออะไรอาจจะเจอมังกรก็ได้
แต่เดี๋ยวนี้ก็ผู้หญิงเวลาไปงานส่วนใหญ่เขาก็จะระมัดระวังอาจจะมีกางเกงขาสั้น
อะไรไว้ข้างในเพื่อความปลอดภัยเอาไว้ก่อนแทบทุกคนแหละ
จะใส่กางเกง เอาให้ดีก็อย่าสั้นมากแล้วกันเนอะ
ให้ระมัดระวังตัวเองด้วยบางทีภัยใกล้ตัวเรามาแบบหลากหลายรูปแบบ
ตอนนี้ไม่รู้ว่าใครดีไม่ดีนะคะระวังตัวเองไว้ด้วยละกัน